มือปราบยาของเราสูญเสียอีกแล้วนะครับ
วิสามันพ่อค้ายาเมืองขุนแผนตำรวจโดนยิงสวนเจ็บสอง
ล่าสุดหนึ่งในนั้น ท่านเสียชีวิตครับ โอ้
ไปดูครับพ่อค้ายารายนี้นะครับคือนายพักวารีนินอายุสี่สิบปี
สวมเสื้อยืดสีแดงที่นอนคว่ำหน้าอยู่นี่แหละทำไมคว่ำหน้าซะแล้วล่ะ
คือเขาได้สวมเสื้อยืดสีแดงกางเกงยีนขายาวนะตามตัวมีรอยสักด้วยนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ข้างม้าหิน
บ้านเลขที่ สี่สิบสาม หมู่ สิบสอง ตำบลทะเลบก อำเภอดอนเจดี จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ถูกยิงเข้าท้องสามนัดกระสุนฝังในใกล้
ใกล้กันครับพบรถจักรยานยนต์ทะเบียนขอไข่ชชิงสฤษีสี่เจ็ดนะครับ
สุพรรณบุรีล้มอยู่มีปืนกล็อกสิบเก้าตกอยู่ด้วย
มียาบ้าเนี่ยอยู่ในหลอดแก้วแล้วพันด้วยเทปดำแล้วก็ใส่ในถุงซิปล็อกอีกทีนะร้อยห้าสิบสองเมตร
ตกอยู่ข้างศพขณะที่ตำรวจสายสืบสองนายนะครับ
นายแรกถูกยิงเข้าที่ท้องด้านซ้ายได้รับบาดเจ็บสาหัส
ท่านนี้แหละครับที่ผมนำเรียนว่าล่าสุดท่านเสียชีวิตแล้ว
ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยส่วนอีกรายครับถูกยิงเข้าที่แขนขวานะครับ
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชไปก่อนหน้านี้
คือปฏิบัติการนี้คุณผู้ชมเป็นปฏิบัติการล่อซื้อยาบ้านะครับ

ติดต่อขอซื้อยาบ้าหนึ่งถุงสองร้อยเมตร
บาทเองนะครับไม่น่าละหาซื้อกันง่ายเหลือเกิน

โดยติดต่อกันผ่านโทรศัพท์แล้วก็เฟซบุ๊ก
แล้วก็นัดส่งของกันที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนั่นแหละครับ
พอถึงเวลานัดหมายนะในพักก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา

ตำรวจที่ซุ่มอยู่สองนายที่ผมเล่าไป
ท่านก็แสดงตัวเข้าตรวจค้นจับกลุ่ม
ในพักนั่งลงกับพื้นเอามือประสานไว้ที่ท้ายทอยนะครับ
แต่ในพักฮึดสู้ขึ้นมาลุกขึ้นต่อยครับ
ต่อยแล้วแย่งปืนจากตำรวจท่านได้
นะครับแล้วยิงใส่ตำรวจทั้งสองนายทันทีครับ
ส่วนตำรวจอีกส่วนหนึ่งที่ซุ่มอยู่
เป็นเหตุผลที่ในพักทำไมถึงนอนคว่ำหน้าแบบนี้
เขาถูกวิสามันนะครับ
ถูกวิสามันฆาตกรรมเสียชีวิตครับ